คำเดียวรู้เลยครับ ร้อน อร่อย
ผมกับที่ตามหาจริงๆครับ
สีสันมันดูน่ากินน่ากินนะ
ก็เขาบอกว่าที่นี่มันมีเมนูลับอีกเมนูหนึ่งสิต้องเป็นลูกค้าประจำเท่านั้นถึงจะรู้

กินล้างบางวันนี้เราอยู่กันที่ย่านองค์พระปฐมเจดีจังหวัดนครปฐม
ย่านแห่งร่องรอยอารยธรรมพุทธศาสนามีพระร่วงโรจนฤทธิ์
ที่ไม่ว่าใครมาเยือนนครปฐมก็ต้องมากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล
และที่สำคัญย่านนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องของอร่อยเช่นกัน
รายการกินล้างบางก็ย่อมไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมมาล้างบางกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับผม
และวันนี้นะครับทีมงานบอกกับผมว่าจะมีเจ้าหญิงมาครับ
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
พี่เนี่ยค่ะคือเจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุ
น้องคิดถูกแล้วพี่ไม่ได้กินเจ้าหญิงไป
และวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเจ้าหญิงบุโกะของเรานะครับ

โอ้โหถ้าพูดถึงข้าวหมูแดงพี่พูดเลยว่าพี่ชอบมาก
เดี๋ยวจะจัด ไปให้แซ่บให้ถึงที่เลย อ่า

ทีมงานบอกว่ามีโจทย์ครับ

เราไปหาร้านหมูแดงชื่อแปลกมีปีกครับผม
หมูแดงชื่อแปลกมีปีก

บ้านไซตลาดไซร้านไซที่ว่าเด็ด

กินล้างบาง

วันนี้แซคและปุ๊กโกะก็อยู่กันที่ตลาดสดสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
หรือที่เรียกกันติดปากว่าตลาดบนตลาดล่างนครปฐม

ตามหาร้านหมูแดงชื่อแปลกมีปีก
โหแต่กว่าจะหาเจอสงสัยจะมีจุก
เพราะของอร่อยระหว่างทางเพียบ
อดใจไม่ไหวจริงๆครับ
สวัสดีครับ ขายดีไหมครับ ตายละ

ครับ เออคุณแม่คะนครปฐมมี

ส้มโอหวานข้าวสารขาว
ลูกสาวงามข้าวหลามหวานมัน

พระปฐมเจดีเสียดฟ้า
สวยงามตามแม่น้ำท่าจีน
มีข้าวหลามอยู่ในคำขวัญแบบนี้
เราก็ต้องมาแวะชิมกันครับ
นี่คือร้านแม่เล็กรอดบางอย่าง
ข้าวหลามของร้านมีสี่แบบคือ

และที่เด็ดไม่เหมือนใครก็คือ

ซึ่งทุกเมนูล้วนหวานมันหอมอร่อย
ชวนลิ้มลองทั้งนั้น

ลูกสาวอะต้องต้องลูกสาวงาม

ตายแล้ว คุณพี่ เพราะว่าเรียกคุณแม่นี่แหละครับ รุนแรง

ครับ

ครับ ข้างหน้าเนี่ยแบบมีกะทินะแม่เนาะ

นอกจากข้าวขาวแล้วมีข้าวอื่นไหมครับแม่
ก็มีดำมีขาวมีสังขยา

สวัสดีครับ
คนหล่อยังใจดีต่างหาก แม่พี่ได้ อันนี้เป็นแค่

เดี๋ยวเราไปล้างบางกันต่อครับ ใช่ครับ ไปกินล้างบางกันต่อเหรอ
หมูแดงชื่อแปลกมีปีกครับผมไปกันเลยครับไปค่ะ

แต่ของอร่อยย่านนี้ยังมีอีกเยอะ
กลัวจะซื้อหอบกลับบ้านไม่หวาดไม่ไหวนะสิครับ

หอมหอม ไม่ใช่ว่าหอม หอมหอม

หอมผมไหม โอ้โห ไม่ใช่ขนมขนม อยากซื้ออีกนิดได้ไหมอะ
ความหอมเตะจมูกของขนมไข่ร้านนี้ทำเอาแซกกับปุ๊กโกะอดใจไม่ไหว
ลูกเล็กพอดีคำแต่อัดแน่นด้วยความหวานมันหอมของเนยแบบนี้
มีที่นี่ที่เดียวขนมไข่กิจเจริญ
แล้วก็ แล้วก็อยู่ไล่นางด้วยอยู่นอกตู้เย็นเจ็ดวันยี่สิบบาท
แม่บอกว่าอยู่ได้นานด้วยอยู่นอกตู้เย็นได้ปีหนึ่ง

แช่ตู้เย็นอยู่ได้สิบปี

เราแวะก่อนได้ไหม อะ แวะ สุดทางเลยนะครับตั้งแต่เดินมานะครับ
เอาหน้าพี่อยากกินไหนๆก็มานครปฐมแล้วได้ไหม

ข้าวหมูแดงชื่อแปลกมีปีกของผมนะครับ
อุ้ยเนี่ยแต่ว่าทอดมันน่ากินมากเลยอะ
แวะร้านทอดมันก่อนได้ไหมอะ ได้ได้ครับ

หกสิบ บาท พอดีคำ เลยนะ บาท หนูขอชิมนิดนึงได้ไหมคะแม่ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง

ไม่ใช่ให้ชิม เฉย อ๋อ นึกว่าหกสิบบาทได้เท่านี้

เครื่องแกงมาก อร่อยอะ อืม

เหนียวนุ่มหอมเครื่องแกง

ปลากายล้วนไม่ผสมแป้ง
ส่วนของผมนะครับเต้าหู้ทอดนะครับ
กรอบอร่อยแล้วก็ไม่อมน้ำมัน
แล้วก็ น้ำจิ้มแบบสูตรพิเศษครบทุกรสชาติครับผม ดี
งั้นเราก็เอาเต้าหู้หกสิบบาท

แล้วก็เอาทอดมันหกสิบบาท

กิตยาพรทอดมันอยู่หน้าร้านตั้งฮะเสงร้านหมูแดงเจ้าดัง
ซึ่งนอกจากทอดมันแล้วก็มีเต้าหู้ทอดที่ขายดีไม่แพ้กัน
โดยเฉพาะทอดมันเป็นทอดมันปลากรายแท้เหนียวหนึบ
ทานคู่กับน้ำจิ้มแสนอร่อยเข้ากันดีจริงครับ

ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบบาทจ้ามาเลยมาเลย

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ

วันนี้นะครับผมก็มีขนม

ให้เรียกคุณป้าหรือคุณพี่ดีครับผม
เรียกยังไงก็ได้นะครับผม

ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ

กิน อ๋อนี่ครับ อ่าขอบคุณครับ

นี่ครับอ่า ได้ครับมา ขอบคุณครับอ่านี่

ขนมเอลเซ่ layer cake ถูกใจถูกใจ ใครๆก็อยากชิม มีจำหน่ายแล้วนะครับที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าทั่วไปครับผ
ยาฮู อื้อหื
ในระหว่างที่แซคเดินเชิญชวนชาวนครปฐมชิมเอลเซ่กันอยู่นั้น
ก็ยังใส่เกียร์ห้ากินล้างบางต่อไปและก็มาหยุดอยู่ที่ร้านนี้

สุกี้เจ้าเด็ดแห่งตลาดล่างนครปฐมแห่งนี้ ตายละน่ากิน

แหมก็ของอร่อยนครปฐมมันเยอะอะ
เจอร้านสุกี้ร้านนี้ก็ต้องรีบมาเช็คอินก่อนไม่กินหรือยังไงของอร่อย

สุกี้คุณเตือนเขาบอกว่าอร่อยต้องมากิน

ไม่กินแล้วใช่ไหมครับข้าวหมูแดงชื่อแปลกมีปีกเนี่ย
กินแต่ว่าขอกินซุกี้ก่อน
ร้านสุกี้ของเรานะคะ เปิดมาได้ เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วอะค่ะ
ตั้งแต่รุ่นอาม่าแล้วก็มารุ่นแม่แล้วก็มารุ่นรุ่นลูกค่ะ
เมนูเด็ดของร้านเรานะคะก็คือสุกี้นะคะ
น้ำจิ้มเนี่ยมาจากสูตรฮ่องกงนะคะ
มีสามรสเปรี้ยวหวานเค็มครบรสเลยค่ะ
สุกี้ของเรามีทั้งสุกี้น้ำสุกี้แห้ง
แล้วก็ซุกี้แห้งของร้านเราเนี่ยไม่เหมือนที่อื่น
เพราะว่าซุกี้แห้งของเราเนี่ยเป็นแบบลวกนะคะ

ก็คือสายที่รักสุขภาพเนี่ยก็คือทานได้เลยค่ะ
เครื่องที่ร้านนะคะ มีหมู มีไก่ มีลูกชิ้นปลา
มีปลาหมึกสด มีหมึกกรอบค่ะ แล้วก็มีเนื้อไก่ค่ะ
วัตถุดิบที่ร้านใช้นะคะ ใช้สดใหม่สะอาดทุกวันค่ะ
วันหนึ่งนะคะที่ร้านเนี่ยขายไม่ต่ำกว่า สามร้อย ถ้วยอะค่ะ
อย่าลืมแวะมาที่ร้านสุกี้คุณเตือนตลาดล่างด้วยนะคะ
เครื่องแน่นมากเลยมีทั้งปลาหมึกสดลูกชิ้นปลาปลาหมึกกรอบ ครับ

มันต้องกินกับน้ำซุกี้แบบยังไม่ต้องปรุงว่าอร่อยไหมใช่ครับผม

เห็นพี่กินผมก็มีความสุขแล้วครับ

คน คนเฉยๆอืม คนนะครับบ้านผมเรียกโคเล

ทำไมดูของแซกดูเครื่องเยอะกว่าของบุโกะอะ

เม็ด คือเข้มข้นมากครับ

นี่เห็นชามมาใหญ่แบบนี้ราคาไม่แพงนะจ๊ะแซกจ๋า

อร่อยถูกแล้วก็อิ่มมากครับผม

ไม่เหมือนวุ้นเส้นทั่วไปเนาะ เออ ได้ใช่ครับ เส้นของเขา
ถึงเวลาที่ต้องมาชิมเย็นตาโฟแล้วเมื่อกี้สั่งมาอีกชามให้แซ กจ้ะ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว

ใช่หอมแล้วก็หวานแล้วก็มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์มากๆ
หวานน้ำต้มกระดูก อืม อืม ลูก

เด้งดีครับ สู้กับแฮวครับ สู้กับแฮว มากๆครับ สู้แข่วไหมคะ สู้แข่ว มาก
สู้ริ้นสู้ฟันสู้แข่ว

เด้งอย่างเงี้ยครับ เออเออเออดี
อร่อยมาก สุกี้คุณเตือนนี่อร่อยจริงๆนะสมคำล่ำลือจริงๆเห็นไหมถ้าเกิดไม่หยุดกินนะเป็นไงล่ะ สุดๆครับ
แต่อันนี้ยังไม่ได้ครึ่งท้องของผมเลยนะครับ ใช่ครับ อะฮะพี่พูดจริงหรือเปล่า
ว่าตายละสี่ห้าชามเลี้ยงจะไหวยังไงเนี่ยตายแล้วคุณพระคุณเจ้าอะเอาเป็นว่าสุกี้คุณเตือนอร่อย
เฉียบ อ่า เดี๋ยวไปล้างบางกันต่อครับ เฉียบ นี่ถ้ายังไม่อิ่ม
ไปที่ไหน ที่ร้านข้าวหมูแดงของเราไงครับ
พร้อมแล้วไปเลยจ้ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยครับ
อุ้ย อย่าเพิ่งได้ไหมอะ ทำไมครับ
พี่ได้กลิ่นหอมๆอะ โอ้พี่นี่จมูกดีมากเลยครับ
เอ้ ยไม่ใช่ ไม่ใช่หอมไม่ใช่อะ อุ้ย นี่นี่นี่นี่
กระเพาะแพ้ อ๋อกระเพาะปลา กระเพาะปลา กระเพาะปลาเจ๊แป๋ว

คุณคะขอกระเพาะปลาถ้วยหนึ่งช้อนสองอัน
กระเพาะปลาที่ร้านเป็นกระเพาะปลาแท้หรือว่าเอาเป็นหนังหมูคะ?

ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าหนังหมูมันจะดูรู้อะ
แต่เดี๋ยวพี่ขอชิมก่อนว่ากระเพาะปลาแท้หรือ เปล่า ได้ ได้ครับ

อุ้ยอร่อย อุ้ยอร่อย
ระวังร้อนนะร้อนมากจริง
เมื่อกี้พี่กินเข้าไปอะคือเพดานลอกเลยอะ

เออให้เขาเป่าก่อนเถอะให้โอกาสแซกเขาเป่าก่อน

แล้วดีพี่ไม่กินไข่สองใบพร้อมๆกันเมื่อกี้เนี้ย
เป็นไง เป็นไง เป็นไง อร่อยมะ

มีเลือด มีกระเพาะปลามี

สูตรเด็ดเคล็ดลับของกระเพาะปลาเจ๊แป๊วอยู่ตรงไหน
คือน้ำซุปที่เข้มข้นแล้วก็ร้อนตลอด

เมื่อกี้กินเข้าไป เพดานลอกเป็นแผ่นขาวเลย ลิ้น พองอะ
แล้ววัตถุดิบเราคัดสรรยังไงคุณพี่จ๋า

ไม่ยอมบอกเขาเลยเห็นไหมพี่แป๊วนั้นแม่เขาเลยนะคะ

แต่หากใครอยากชิมกระเพาะปลาร้อนอร่อย

เพราะลูกชายและสามีของพี่แป๊วรอต้อนรับทุกท่านอยู่ครับ

นี่ร้านข้าวหมูแดงชื่อแปลกมีปีก

ปลาก็คือแบบว่าการหั่นหมูนี่จะแบบบางมาก

คนก็ก็เลยเรียกว่า
คนก็จะแซวว่าโอ้ยหมูบินแล้วหมูบิน

หมูบานกับหมูบินได้

แปด ขวบค่ะ อ๋อนั่นติดคุกค่ะติดคุกค่ะเอางี้แล้วกันนะคะแปดขวบ
หมูกรอบหนึ่ง หมูแดงหนึ่งผสม หนึ่ง ได้เลยค่ะได้ค่ะโอ ค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเคครับผม ตามนี้ครับ มาเลยครับไปเข้ามา
Signature ที่ร้านเนี่ยก็คือจะเป็นข้าวหมูกรอบ
คือคนมาทานเนี่ยจะติดใจหมูกรอบมาก
คือหมูกรอบจะกรอบนะคะ หนังจะกรอบแล้วก็เนื้อนุ่ม ทานอร่อยค่ะ
กรรมวิธีนี้คือจะขั้นแรกเลยคือจะต้องเอาไปต้ม ให้หนังมันนุ่มก่อนนะคะ
แล้วก็จะมีการใส่เครื่องปรุงนิดหน่อยค่ะ เป็นสูตรแล้วถึงจะเอาไปย่าง
ทางร้านเนี่ยจะไม่ใช้หมูกรอบทอดนะคะ เพราะว่าการทอดเนี่ยบางทีแบบ ถ้านานๆไปมันจะไม่กรอบ
การย่างเนี่ยมันจะทำให้หมูกรอบกรอบได้ทั้งวันค่ะ แต่ถ้าคนจะมาเขาก็จะสั่ง
หมูแดงหมูกรอบปนกัน หมูแดงก็นุ่มค่ะ อร่อย แล้วก็มีข้าวหน้าไก่นะคะ
ข้าวหน้าไก่ย่าง แล้วก็ข้าวหมูอบค่ะ ข้าวหมูอบเนี่ยค่ะ จะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ทางร้านนะคะก็เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งค่ะ ปิดประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
ถ้าอยากทานหมูกรอบนะคะ รบกวนให้มาเร็วนิดนึง คือจะเป็นเมนูที่ว่าหมดก่อนอย่างแรกเลยค่ะ
รับรองมากินที่ร้านติดใจอร่อยเฉียบ
มาแล้ว ขอบคุณมากค่ะ
ที่สังเกตได้เลยร้านนี้นะ น้ำราดเขาดูเข้มสีเข้มข้นมากครับ อ่า
แสดงว่าต้องอร่อยตามที่เขาบอก บางร้านจะออกเป็นสีแดงๆนะครับ
อันนี้แบบออกสีน้ำตาลนิดนึง เดี๋ยวขอน้ำจิ้มราดหน่อยนะ

เนื้อหมูนะ กรอบนอกนุ่มใน มีมันแทรกหอมย่าง ครับ
พอกินกับข้าวนะ กับน้ำราดนะ ครับ
มันเจ็มจนเข้ากันดีอร่อยขอหมูนิ้นนิ้นกันแล้วกันครับอื้อหู
อือหือ เป็นไงอะ นุ่มแบบเหมือนได้ขึ้นสวรรค์
คือหมูมันนุ่มใช่ไหม ไม่แข็งเนาะ อื นุ่มมากครับใช่
หมูแดงกำลังพอดีครับไม่แข็งเกินไปครับผม
สมกับที่ตามหาจริงๆครับ
ร้านหมูบินอร่อย เฉีย บ อร่อย เฉียบ โอ้โหอิ่มมาก ผมยังไม่อิ่มเลยครับผม
หนูรายการเขาจ้างหนูไหวยังไงอะ

จะไปล้างบางล้างเบิงอะไรที่ล้างจานให้เขาก่อนกินเยอะขนาดเนี้ย

ตายแล้วกินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เออต้อง

ถามมาอย่างงี้อาหารป่ามันก็มีหลายแบบจะ
อยู่ที่ว่าเราจะกินป่าไหนกันแล้วแก
อันนี้จะพาไปกินของแปลกๆครับผม

เอาแบบธรรมดาป่าแบบธรรมดาแปลกๆธรรมดา เออ อ่าได้อย่างนั้นได้ครับผม และในช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาพี่บุ๊กโกะนะครับไปทานอาหารป่ารับรองว่าแปลกพิสดารแน่นอนครับผมไปกันเลยครับ ไปค่ะ กินล้างบางกันขนาดนี้สมกับที่ตามหาจริงๆร้านหมูแดงชื่อแปลกมีปีกนั่นก็คือร้านหมู

หลังจากที่กินล้างบางกันไปในช่วงที่แล้วหกร้านจำนวนจานก็นับไม่ถ้วน
ตอนนี้แซคก็พาปุ๊กโกะเข้าป่าเอ้ยเข้าเมืองมากินอาหารป่าที่ร้านครัวดอกไม้ป่า
ร้านนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่ร้านของนครปฐมที่มีเมนูแปลกให้เลือกมากมาย
ที่สำคัญคือโดดเด่นในด้านรสชาติที่จัดจ้านและเผ็ดร้อนจนต้องร้อง

บ้างไปชิมกันครับ ผมจะเสกร่างอับดุล

ในร่างของพี่บุ๊กโกะนะครับ บอกได้เลยว่า ถามอะไรตอบได้ ถามอะไรรู้หมดครับผมแล้วครับน่าจะเข้าแล้ว อับดุลด้วย อับดุลด้วย ถามอะไรตอบได้ เอ้ย เอ้ย
จัก ใช่รู้จัก ของอร่อยรู้จัก อันนี้อะไร อ้าว ไหน บอกว่ารู้หมดไงครับ รู้จัก รู้จัก รู้จัก ไม่รู้ โอ้ ย จะรู้ได้ยังไงล่ะหิวแล้วเนี่ย

น่ากินมาก

แล้วก็พาน้องไปเที่ยวไปกินที่นู่นที่นี่

แล้วเราก็เลยเริ่มต้นตั้งแต่บัตรนั้นเป็นต้นมา
ผมไม่คิดว่าเมนูอาหารป่าจะมาอยู่ในกลางเมืองนครปฐมนะครับ
เอาเป็นว่าไหนๆก็พามากินของแปลกของป่าแล้ว

เริ่มต้นด้วยผัดพริกไทยดำกวาง

วางผัดพริกไทยดำเราจะใส่รากผักชีพริกไทยดำพริกไทยขาว
จะผัดให้ไฟแรงๆเลยค่ะให้มันหอม

หอมมากครับผมหอมพริกไทยดำ

ครับ เอ้า อ่าเหลียวหลัง

แล้วก็ไม่ได้กลิ่นสาบของแบบกวางด้วย
กระต่ายผัดเผ็ดกระต่ายแล้วก็จะเป็นกระต่ายป่านะคะ
กระต่ายเราก็จะสั่งมาจากละนองเลยค่ะ
น้ำพริกเราก็จะเป็นน้ำพริกดีปี
น้ำพริกแกงผัดเผ็ดนี่เราจะปนกับน้ำพริกมอนค่ะ

ร้านเราราคาเป็นกันเองนะคะ

อันนี้กวางผัดพริกไทยดำไปเรียบร้อยแล้ว
เรามากินกระต่ายบ้างดีกว่า

ปกติผมใช้ขูดแต่มะพร้าวครับ
สีสันมันดูน่ากินน่ากินนะ

เวลาเจอเธอเธอเนื้อพลอยอยู่ไหมจ๊ะ
พริกไทย สด ใช่แล้วก็ใบกะเพรา
บอกได้เลยว่าโอ้โหแบบเผ็ดร้อนมากครับผม
เผ็ดร้อนมาจากดีปรีครับผม
ดีลีปีก็คือเครื่องเทศชนิดหนึ่งครับผม อืมื อ ม
ได้ ครับ ได้ เนาะเออ หมูแดงนี่เราก็จะใช้ส่วนสันคอนะคะ ส่วนสันคอเราก็จะมาอบด้วยน้ำผึ้งเป็นสูตรของเราเองเลยค่ะ ใช้เวลาหมักหนึ่งวันค่ะ อบ ยี่สิบ นาที ถ้าใครไม่สั่งเราก็ไม่อบค่ะ เพราะว่าถ้าอบไว้มันจะแข็งมันจะไม่อร่อยค่ะ มาที่เมนูดีกว่านะพี่ขออาสาชิมเองนี่คือเมนูหมูแดงอบ
น้ำผึ้งไม่สั่งไม่อบ ครับผม อ่ามันทำยากนะครับ

พอกัดเข้าไปแล้วมันจะดูชุ่มฉ่ำมากไม่แข็ง

อืมอร่อยจริงเหมือน พี่ปุ๊กโกะว่าเลยครับ ดีไหมอืม
ไก่ต้มมะดันนี่เราก็ใช้ไก่ไทยต้มมะดันค่ะ
มะดันนี่เรามีทั้งปีนะคะเราจะสต๊อกไว้ใช้ทั้งปีเลยค่ะ
เนื้อไก่เราจะเลาะกระดูกออกไม่มีไม่มีกระดูกเลยค่ะ

ไก่ไทยต้มมะดัน เดี๋ยวเรามาตักชิมกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นไง ครับผม นี่ ไก่เน้นๆครับ เอามาดันไหมครับ นี่ เอา เพราะพี่ชอบมะดันมากเลยอะ หนู จะตักให้น้ำหมดหม้อเลยเหรอตัก
พี่อะ รส น้ำ เออ ที่เด็ดคือที่ น้ำครับผม ใช่ครับ โอ้โห นึกว่าท่อน้ำแตกโครกเลยอืมอืมเปรี้ยวมาก ไม่ใช่เปรี้ยวมะนาวนะเปรี้ยวมะดัน

ชิมไก่ก่อน อืม ไม่
ดันกับเปรี้ยวมะนาวมันแตกต่างกัน นะเปรี้ยวมะนาวใช่ครับ
มันจะดูกลมกล่อมมันจะดูมีความหอมของมะดันอยู่ในนั้นอร่อยรสชาติดี
มาถึงเมนูปลาช่อนโฮกฮือ
ชื่อนี้มาจากเวลาใครซดน้ำแกงจะต้องซดดังโฮก
แล้วก็ร้องฮือ
เพราะความอร่อยแซ่บ
สองคนนี้กินแล้วจะเป็นอย่างไร

ปลาช่อนโฮกฮือ

ลองชิมปลาช่อนโฮกฮือดู
ดูซิว่ามันจะรสชาติโฮกฮือมะ

โอ้โหต้มยำนี่บอกเลยว่าไม่ใช่ต้มยำธรรมดาแน่นอนครับ
มันเป็นรสชาติที่แบบดูป่าป่า

มันดูแบบรสชาติแบบถึงเนื้อของมัน

รสชาติใช้ได้ แซ่บเลยเหรอครับ

แล้วน้ำซุปมันเข้าไปในตัวปลาด้วย
โอ้โหสองคนนี้ตักใส่ปากกันไม่หยุด
ความแซ่บถึงเครื่องนี้แทบจะร้องโฮกฮือโฮกฮือเลยล่ะครับ
สำหรับใครที่อยู่ในย่านนครปฐมนะครับ
หรือว่านะครับเป็นแบบคออาหารป่านะครับแวะมาได้นะครับที่ครัวดอกไม้ป่า
ของที่ระลึกนะครับจากทางรายการนะครับ ขอมอบให้กับคุณแม่เจ้าของร้านนะครับ ขอบพระคุณนะคะ
ครับ อาหารป่าแซ่บอร่อยมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ กินล้างบาง
หลังจากที่กินอาหารป่ารสจัดจ้านกันไปแล้วทั้งสองก็ชวนกันมากินผักกันต่อตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านไฮฟองร้านอาหารเวียดนามเก่าแก่ของเมืองนครปฐมที่มีอายุมากกว่ายี่
น่ากินมากอาหารเวียดนามร้านนี้
ใช่ครับผมมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยครับ นี่ไงนี่นี่
ขนมเบื้องยวนนะคะนี่ก็คือนี่เลยกุ้งกระเบื้อง

ผักชีใบ เรื่อยนะต้นหอม ผักช ครับ ผม ต้น หอมี
ธรรมดาด้วยนะครับ อ่า แพรว

เสิร์ฟมาพร้อมชุดผักสดสุดอลังการ
และน้ำจิ้มที่ใช้น้ำตาลทรายแดงเขี้ยวจนหวานเข้มข้นกลมกล่อม
นี่เวลาจะกินใช่ไหมเขาก็ จะเอาอย่างนี้ห่อครับ
ใส่อย่างนี้เลยนี่วางอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ชอบเผ็ดป่ะ นิดนึง ได้นึง อ่า โอเค ใส่ไปนี่นะใส่ให้ครบ ได้ผมได้หมดเลยครับ ครับ
โอ้โห ใหญ่ มาก ลองกินดู คำเล็กๆก่อน เออ
ลองกัดก่อนอะลองกัดก่อนอ่า
ไม่กัดเลยครับ เอาไปทั้งอันเลยดีกว่า เอาทั้งอันเลย เพราะว่า

เชื่อพี่ยิ่งใหญ่ยิ่งอร่อย ครับ

โอ้โหให้เคี้ยวก่อนแล้วให้ บรรยายว่ารสชาติเป็นอย่างไร
หอมไหมอร่อยไหม
ดีไหม อร่อยครับ คือผักกรอบมากอะ
ลองเอามาชิมสิเออเป็นยังไงบ้างขอกินหมูยอเปล่าๆกันนะ
อืม ดี อร่อย อืมงั้น ครับ อร่อยเลยอะ ไปทีละเมนู

กุ้งกระเบื้องออเดิฟยอดฮิตที่ใครมาก็ต้องสั่ง
เพราะความกรอบนอกนุ่มในเนื้อกุ้งเต็มคำ

ไม่มียาแนวบ้างนะครับ อ๋อ ไม่มีแต่กระเบื้อง

ไม่มีอย่างเดียว ไม่มี ใครเล่นด้วยกับ ผมเลยเนื้อ แน่น มากเลยอะโอ้เนื้อแน่นมากเลยดูดิ
อร่อยมาก กินดูครับ

เนื้อกุ้งเน้นๆนะครับกุ้งกระเบื้องมันจะบางๆ

กุ้งพันอ้อยที่เสิร์ฟชิ้นใหญ่
ปรุงด้วยสูตรเฉพาะที่ทำจาก
กุ้งผสมมันหมูเล็กน้อย
จนได้กุ้งพันอ้อยที่มีเนื้อนุ่มเด้ง

แล้วก็กินกับพวกผักขนมจีน พวกอะไรอย่างเงี้ย
มาเต็มมากอะ มาเต็มมาเต็มมาเต็ม
ข้างในกุ้งพันอ้อยนะ มันนุ่ม

แล้วเนื้อข้างในนะ มีอ้อยเสียบไปด้วยใช่ไหมมันหอม
แล้วพอกัดเข้าไปนะพูดเลยนะว่า อร่อย
นมเบื้องยวนเมนูสีเหลืองงามอารามที่

ตัวแป้งห่อหุ้มด้วยสารพัดวัตถุดิบที่
เครื่องเทศเน้น เหลืองมาเลยอะ เคยกินไหม ไม่เคยครับ ครั้งแรก

ชิ้นใหญ่ๆคำโตๆไปเลย

ขนาดยังไม่กินเลยนะเนี่ย เฮ้ย จักแล้วรู้เลยอะ เออ นี่คุณผู้ชมเป็นอย่างนี้อืม แป้งกรอบ หอมมันกะทิ นัวลิ้นมาก อร่อยมากเลยอะ โอ้โหบอกได้ว่าเครื่องเยอะมากครับ ไม่ว่า ดู
จะเป็นหมูสับเอ่ยมีกุ้งด้วยนะครับ มะพร้าวคั่ว ใช่ครับ มะพร้าวคั่ว แล้วก็ถั่วงอก

ร้านนี้เขาไม่ห่วงเครื่องนะ ดีเลยนะ
พามากินตรงเนี้ยนะ อร่อยอืม อืนี่ น้ำจิ้มนิดนึง
มากอะ โดย เฉพาะ น้ำจิ้ม อืม เลิศ เด็ด

รสชาติอร่อย หมูย่างใบชะพลูหมูสัน
ในอย่างดีหมักตะไคร้สูตรพิเศษของทางร้าน
ทำให้ได้หมูที่มีรสหวานและหอมใบชะพลู
หากใครได้กินเป็นต้องติดใจกันทั้งนั้น

แต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่จะทานครับผม

กินครั้งแรกแล้วรสชาติมันเป็นยังไง

น้องกินแล้วน้องบอกว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ใบชะพูนี่สมัยก่อนเคยเห็นแต่ยายเคี้ยว

โอ้โหเรียกว่าหอมใบชะพูมากเลยครับ

แล้วก็หนึบมากๆครับผมอืม

เคี้ยวปุ๊บมันขึ้นจมูกแล้วมันแบบ

ให้กินต่อเรื่อยๆเลยเพราะมันอร่อยอะ อืม

ก็เขาบอกว่าที่นี่มันมีเมนูลับอีกเมนูนึงสิ

อย่าบอกนะว่าเมนูหาไม่เจอ

โยนมุกให้ตัวเองตบมุกคนเดียวไปเถอะ

เป็นเมนูที่ถ้าเกิดเป็นแฟนประจำหรือเป็นลูกค้าประจำร้านนี้

เมนูส้มตำหลวงพระบาง

โอ้โห โอ้ยขอบคุณ

อย่าคิดว่าเป็นร้านเวียดนามแล้ว

ส้มตำหลวงพระบางแซลมอน

เป็นส้มตำที่มีต้นตำรับจาก
ประเทศลาวเพื่อนบ้านเรานี่เอง

จะฝานมะละกอเป็นเส้นใหญ่
ใส่น้ำปูและน้ำปลาร้านัว

แถมด้วยปลาแซลมอนครับผม

คือจะรู้เฉพาะกลุ่มที่มี เฟซบุ๊ก

เพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ลงลงเมนูค่ะ
หลวงพระบางแซลมอนก็สูตรลับก็จะมี

เราก็มาดัดแปลงให้มันเป็นใส่แซลมอน อ๋อเหรอดี จังเลยอะงานบุโกะขออนุญาตโอ้โห
เขือธรรมดาเนี่ยเขียวๆครับ มะเขือเคียครับ ก็ มะเขืออะไร แปลว่า
หอมกะปิมากครับมีความกะปิ มีความปลาร้าแล้วก็เข้มข้นออกหวานนิดๆ
ไม่แปลกใจหรอกค่ะที่ทำไมแม่เจ้าของร้านไปตำเอง เพราะมันนัวมากมันอร่อยมา ครับ
ยิ่งบวกกับเซลมอนแบบ สดๆอะโอ้โหแบบ สุดยอดอี
และวันนี้นะครับเราก็มีของที่ลึกนะครับมามอบให้กับพี่เจ้าของร้านนะครับ
ต้องขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ร้านไฮฟองตั้งอยู่ถนนราชดำริอำเภอเมืองนครปฐม
เปิดเวลาสิบโมงเช้าถึงสามทุ่ม

ทุกวันอังคารสายผักสายสุขภาพและผู้ที่ชื่นชอบอาหารเวียดนาม

ย่านองค์พระปฐมเจดีจังหวัดนครปฐมในวันนี้
แซคกับปุโกะก็กินล้างบางไปทั้งสิ้น
ร้านยี่สิบสองเมนูอิ่มน้ำสำราญด้วยกันทั้งคู่
ครั้งหน้าแซคชุมแพรจะพาไปกินล้างบางที่ไหนกับใคร
ก็ต้องมาติดตามชมแล้วพบกันนะครับห้ามพลาดเด็ดขาด
เป็นไงบ้างครับพี่บุโกะมาล้างบางวันนี้ครับ
แซกจ๋าอิ่มจนจุกทั้งมุกและอาหารเลย
เดี๋ยววันหลังค่อยมาล้างบางกันใหม่นะครับ
บางไซตลาดไซร้านไซถือว่าเด็ด
เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกิน
ในกินล้างบาง

ซอยสามัคคีนะครับ
โอ้โหเป็นรุ่นแม่ในวงการลูกทุ่งนะครับ
วันไหนจะนึกก็หยุดลุกขึ้นก็อยาก

ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะคะ
อาจจะกินแล้วแบบดูอร่อยนิดนึง
โอ้ยฟินน่าดู